คุณผู้ชมคะที่รัฐสภาวันนี้ค่ะมีการประชุมร่วมสี่ฝ่ายนะคะ
เพื่อที่จะหารือกันค่ะเกี่ยวกับเวลาในการอภิปราย
เพื่อหาทางออกร่วมกันเกี่ยวกับสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ
โดยประธานวุฒิสภาค่ะนายพรเพชรวิชิตชลชัย
นำสมาชิกวุฒิสภานะคะข้าราชการพนักงานสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
แสดงจุดยืนในการปกป้องพิทักษ์และเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
ก็พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองอย่างที่เห็นนะคะ
แล้วก็ถือทงชาติไทยแสดงออกถึงความจงรักภักดี
นำคำกล่าวปฏิญาณร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
เพลงสะดุดีจอมราชาบกทงชัดไทยทงตราสัญลักษณ์
นายพรเพชรบอกว่ารัฐธรรมนูลได้บรรยัติเอาไว้ว่า
ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์
ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา ซึ่งรัฐสภาก็หมายความรวมถึงวุฒิสภา
ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีความเข้าใจสับสนกันบ้างก็อยากจะแสดงเจตนารมณ์
ให้สมาชิกวุฒิสภาและประชาชนทำความเข้าใจให้ได้ว่า
การปฏิบัติหน้าที่ของวุฒิสภาก็จะต้องเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูลกำหนด
แล้วก็ได้พูดถึงข้อเรียกร้องนะคะของมวลชนผู้ชุมนุม
ที่บอกว่าอยากจะให้นายกรัฐมนตรีลาออกภายในสามวัน
ประธานวุฒิสภาบอกว่าการออกจากตำแหน่งใดนั้นนะคะมีขั้นตอนปฏิบัติตามกฎหมาย
ถ้านำข้อเรียกร้องมาดำเนินการโดยทันทีอาจจะเปิดช่องให้ใช้อำนาจนอกเหนือกฎหมาย
และนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหาร
ซึ่งการรวมตัวกันของเยาวชนและการยื่นข้อเรียกร้อง
ก็มองว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการชุมนุม
ก็ต้องมีการยื่นข้อเรียกร้องในลักษณะดังกล่าว
ที่รัฐสภามีการประชุมนะคะประชุมร่วมกันสี่ฝ่าย
ก็คือรัฐบาลฝ่ายค้านวุฒิสภาคณะรัฐมนตรี
กรอบการอภิปรายแบบไม่ลงมติในการเปิดประชุมสมัยวิสามันนะคะ

วันอภิปรายก็คือ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ เก้าโมงครึ่ง
จะจบตอนประมาณสี่ทุ่มก็จะแบ่งเป็นรัฐมนตรีฝ่ายรัฐบาลและวุฒิสภา
ละห้าชั่วโมงฝ่ายค้านได้อภิปรายแปดชั่วโมง
ประธานวิบรัฐบาลค่ะนายวิรัตรัตนเศรษฐ์
ก็บอกว่าหวังว่ายติของรัฐบาลที่เสนอเข้ามาจะมีทางออกบ้าง
เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ
ประธานวิบฝ่ายค้านค่ะนายสุธินคลังแสง
ก็บอกว่าฝ่ายค้านยังมีข้อกังวลเรื่องที่ยัตติ
ที่อาจจะขัดข้อบังคับการประชุม
เพราะห้ามไม่ให้พูดถึงสถาบัน
และยติที่เสนอจะหาทางออกให้กับประเทศนั้น
หาทางออกกันได้จริงหรือเปล่า
สมาชิกวุฒิสภานายสมชายแสวงการบอกว่า
คือณเวลานี้ค่ะเชื่อว่าทุกฝ่ายหวังดีต่อบ้านเมือง
สิ่งที่มีความขัดแย้งสภาเองก็อาจจะไม่ใช่ทางออกทั้งหมด
แต่การเริ่มต้นนำปัญหากลับเข้ามาสู่สภา
ไม่ว่าข้อเรียกร้องทั้งสามข้อหรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหา
อาจมีข้อสงสัยและมีการพูดคุยกัน
สภาเองก็จะนำเรื่องเหล่านี้ค่ะมาพูดกันแบบความคิดสร้างสรรค์
ก็ยังคงเชื่อมั่นว่าสมาชิกรัฐสภาวุฒิภาวะเพียงพอ
ที่จะประคับประคองดูแลบ้านเมืองให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ยังไม่มีคำตอบ
หรือว่าท่าทีจากทางพลเอกประยุทธ์นะครับว่าจะลาออก

แต่ถ้าฟังจากการสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ท่านก็เคยบอกว่าไม่ลาออกนะฮะ